ไปดูผลไม้ดีกว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องผลไม้ใช่ไหมคะ
ผลไม้ที่หลายคนชอบคือมังคุดแต่มังคุดที่นี่ไม่ธรรมดาและรสชาติดีทีเดียวจะเป็นยังไง

ไปสวนมังคุดผิงผิงชื่อน่ารักเนอะ ชื่อดี
สวนมังคุดเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลท่านาอำเภอกระโปรงจังหวัดพังงา
เป็นสวนของคุณวีระสังทองค่ะ
มังคุดที่เห็นเนี่ยคือมังคุดทิพย์นะคะ มังคุดทิพย์

แต่มันมีจริงคือจับต้องได้กินได้

เป็นผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดพังงาค่ะ
ส่วนรสชาติเนี่ยจะหวานอมเปรี้ยว
สังเกตลักษณะของมันจะมีจุดเด่นก็คือผิวมันไม่ค่อยสวย
ดูกระด่างกระดำหน่อยค่ะคุณ
ถ้ามังคุดทั่วไปเราจะต้องเลือกสีแบบม่วงเข้มสีสม่ำเสมอใช่ไหม
แต่มังคุดทิพย์เนี่ยเรียกว่าสีผิวไม่อาจจะไม่ค่อยสวยแต่รสชาติได้ดีเลยทีเดียว
และลักษณะที่มันไม่ค่อยสวยเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีนะคะ
ไม่ได้มีการดูแลด้วยสารเคมีนะคะ
แล้วก็ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากในจังหวัดพังงารวมถึงในประเทศไทยเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวก็ว่าได้
และช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยนะคะมังคุดทิพย์จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท

ประมูลก็มีค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท
แล้วชาวสวนบางคนก็จะนำไปขายทางออนไลน์

ราคาดีมากแล้วดูวิธีการสอยมังคุดเขาสิ
เอาจริงผมเพิ่งเคยเห็นเขาสอยมังคุดแบบนี้นะ

ใช่ที่คอบปากผมอยู่มันจะเป็นอีกแบบ
ไม่ใช่ที่สอยสอยมะม่วง

คุณก็เนี่ยเขาสอยออกมาแล้วมันไงมันก็จะไม่ช้ำไม่แตกผลสวยงาม
คุณวีระเจ้าของสวนบอกนะคะว่ามังคุดที่พังงาเนี่ยเป็นผลไม้เทวดา

นี่เขาเรียกกินยั่วใช่ไหมคุณชนะ

ไม่จริงผมกินทีละกีบ

ไปเที่ยวพังงาไปได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ที่พังงาเขาปลูกมังคุดทิพย์อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่
ไม่มากไม่น้อยนะแต่ทางหน่วยงานทางคนในพื้นที่เขาบอกว่า
ปีนี้ผลผลิตน่าจะลดลงกว่าปีที่ผ่านมา แต่พูดถึงคุณภาพดีกว่าทุกปีแน่นอนจ้า อ่า ค่ะ
ลองไปดูนะคะ ผลไม้ยอดนิยมคือมังคุดหรือเปล่า
คุณผู้ชม เขาเรียกว่าราชินีแห่งผลไม้ เป็นผลไม้ที่ทานง่าย เป็นมังคุด Queen of